เนี่ยมันมัน
เชื่องนะเนี่ย
นะ
เนี่ยไม่เขาเกี่ยว

สามโลอะ เฮ้ยหนูไปจำโดนเขี้ยวเขา สามโล สาม
สองขีด ครับ สองเหรอ